อบจมหาสนุกสัปดาห์นี้
พบกับคุณสมจิตจงจอหอ
ที่จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวลุ่มน้ำแม่กลอง

พี่คะไปไปไกลแล้วค่ะพี่

พี่สมจิตเคยมาจังหวัดสมุทรสงครามบ่อยไหม?
เคยมาครับมาที่นี่ประมาณสัก

กับสถานที่ที่มีหอยหลอดมากที่สุดในประเทศไทย
แล้วไปสักการะหลวงพ่อนินมณีที่วัดบางกุ้ง
จากนั้นมาชมส้มโอพันขาวใหญ่ของแท้

และส่งกำลังใจให้กับชาวสมุทรสงคราม
ในวันอาทิตย์นี้บ่ายสามโมงตรง
ห้ามพลาดนะขอบอก

มหาสนุก